มาดูเรื่องน้องจีน่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตำรวจชี้แล้วนะคะว่าเป็นที่แน่ชัดค่ะ
ว่ามีคนเอาตัวน้องจีน่าไปทิ้งไว้ที่กระท่อมที่มีการไปเจอนี่แหละค่ะ
แต่ว่าผลการตรวจร่างกายน้องนั้นไม่พบเศษอาหารในกระเพาะในช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนพบตัวนะคะ
ขณะเดียวกันนายอาผะยังคงถูกควบคุมตัวนะคะ
สอบปากคำเป็นวันที่สี่แล้วค่ะ
วันนี้พลตำรวจตรีพิเชษจีรนันตสินผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
ไปประชุมร่วมกับคณะทำงานนะคะตั้งแต่เช้า
เพื่อที่จะแบ่งงานนะคะในการสอบสวนเพิ่มเติม
ทั้งวันตำรวจชุดหน่วยปฏิบัติการพิเศษหลายสิบนาย
ก็มาเตรียมความพร้อมอยู่ที่นี่เพื่อรอคำสั่งนะคะ
หากมีการจะคุมตัวนายอาผะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ก็มีการประชุมกันนานกว่าสองชั่วโมง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่บอกว่า
ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการสอบปากคำนายอาผะนะคะ
กำลังรวบรวมพยานหลักฐานในการขออำนาจศาลออกหมายจับ
นายอาผะก็ถูกควบคุมตัวไว้ตามพระราชบัญญัติตรวจคนเข้าเมือง
แล้วก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการรอผลักดันกลับนะคะ
ส่วนข่าวที่ถูกปล่อยออกมาว่ามีการจับกลุ่มตัว
ผู้ที่ร่วมกันก่อเหตุเพิ่มสามคน
วันนี้ตำรวจยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำผู้ต้องหาหลัก
เพื่อขอสารออกหมายจับควบคู่กับการขยายผล
ว่าจะมีใครลงมือด้วยหรือไม่นะคะ
ส่วนการขอสารออกหมายจับในอาผะ
มีอยู่สามข้อหาก็คือข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ไปจากบิดามันดาโดยปราศจากเหตุสมควร

และข้อหาบุคคลต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักร
โดยไม่ได้รับอนุญาตตามพรบคนเข้าเมืองนะคะ

ตำรวจยังไปเชิญชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
เจ็ดคนด้วยกันมีผู้ใหญ่สี่เด็กสาม
หนึ่งในนั้นก็รวมน้องจูเนียพี่ชายของน้องจีน่าด้วยนะคะ
มาสอบปากคำที่สพแม่แตง
ผู้สื่อข่าวตั้งข้อสังเกตบอกว่าการเรียกสอบปากคำในวันนี้
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นคนใกล้ตัวของครอบครัวน้องจีน่านะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพี่สาวพี่ชายน้าสาวตาแล้วก็ยายนะคะ
เนี่ยค่ะผู้ใหญ่สี่เด็กสาม
ขณะที่พลตำรวจโทประจวบวงศุกร์ค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้าเปิดเผยนะคะ
เรื่องนี้บอกว่าเป็นที่แน่ชัดนะคะคุณผู้ชม
ว่ามีคนนำตัวน้องจีน่าไป
เพราะว่าจุดที่พบตัวน้องไม่สามารถไปได้ด้วยตัวเอง
ตัวน้องไม่สามารถไปตรงนั้นได้นะคะ
แต่ว่าตอนนี้รอผลทางนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อให้ได้หลักฐานชัดนะคะ
ในการดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุและผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ประเด็นนี้ก็ชัดเจนไปแล้วหนึ่งนะคะ
ส่วนผลการตรวจร่างกายของน้องจีน่าเนี่ย
ตอนนี้มีเพียงแค่อาการอ่อนเพลียเท่านั้นเองนะคะ
แล้วก็ไม่พบเศษอาหารในกระเพาะอาหารในช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนพบน้อง
รวมถึงไม่มีร่องรอยของสารคัดหลังในร่างกายด้วยค่ะ
ไปถามครับ เราเชิญหมอผีมาสอบเลยใช่ไหมคะท่าน เจอแล้วครับเจอแล้วครับ เขาให้ให้ให้ความร่วมมือดีไหมครับท่าน ทำไมเขาถึงทักได้ถูกต้องงั้นเพราะอะไรครับ ดีครับดีครับ ต้องไปถามเขาเองนะ แล้วคดีนี้มันเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับในการอุ้มเนี่ย ณขณะนี้ยังไม่มีครับ ก็ประเด็นหลักก็คือหนึ่งน้องก็ถูกนำตัวไปแน่นอนนะครับ
จากคนต้องสงสัยที่ที่เราดำเนินการอยู่
ส่วนว่าจะมีใครร่วมเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่อย่างไร
นั้นเราต้องรอหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เข้ามาประกอบ

แต่อย่างไรก็แล้วแต่ฮะคดีนี้มันเป็นน่าสนใจของพี่น้องประชาชนทั่วไป
ทางเจ้าที่เราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
เราก็พยายามค้นหาความจริงเพื่อให้เกิดความกระจ่างชัดเกิดขึ้นในสังคมครับ
ตำรวจบอกไม่นิ่งนอนใจไม่นิ่งนอนใจ
แล้วทำไมยังออกหมายจับอาผะไม่ได้นะครับ
เดี๋ยววันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินจะมีประเด็นนี้

คุณภูริพัฒน์บุญนินรายงานสดมาจากจังหวัดเชียงใหม่เชิญครับ

ขณะนี้ตำรวจยังไม่สามารถที่จะขอสารออกหมายจับตัวของนายอาผะได้นะครับ
เนื่องจากว่าพยานหลักฐานที่ตำรวจได้ณขณะนี้
ยังไม่เชื่อมโยงไปสู่ตัวของนายอาผะอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ขณะที่ตลอดทั้งวันที่สพแม่แตงในวันนี้
ส่วนใหญ่เป็นการเรียกสอบปากคำญาติที่อยู่ใกล้ชิดครอบครัวของน้องจีน่านั่นเองครับ
ตลอดทั้งวันของวันนี้คุณผู้ชมครับ
การสอบปากคำนั้นตำรวจเชิญตัวชาวบ้านในพื้นที่ห้วยฝักดาบจำนวนแปดคน
มีผู้ใหญ่ห้าคนคือนายจบูสือนางสาวดอแรนายสิทธิพงศ์และชาวบ้านไม่ทราบชื่ออีกสองคน
รวมถึงเด็กอีกสามคนหนึ่งในนั้นคือน้องจูเนียพี่ชายของน้องจีน่า
มาสอบปากคำที่สพแม่แตง
โดยแต่ละคนคุณผู้ชมครับนั่งรถกระบะมาพร้อมกัน
ถูกเอาตัวไปเช็คชื่อโดยมีการขานรายชื่อที่ห้องสายตรวจ
หลังครบถ้วนแล้วจึงนำตัวไปสอบปากคำที่ชั้น๓
เพื่อให้พนักงานสอบสวนสอบปากคำ
โดยทีมข่าวพยายามที่จะสอบถามนะครับว่าวันนี้ตำรวจพามาทำอะไร
น้าสาวของน้องจีน่าให้ข้อมูลว่า
ตำรวจไปเชิญตัวทุกคนมาจากบ้านตั้งแต่ช่วงสาย
แต่ยังไม่รู้ว่าจะถามเรื่องอะไรเพราะให้ปากคำไปหมดแล้ว
ซึ่งนอกเหนือจากครอบครัวคนใกล้ชิดของน้องจีน่าแล้ว
คุณผู้ชมครับตำรวจยังเอาตัวนายจักรลูกเลี้ยงของนายอาผะมาสอบปากคำด้วย
แต่แท้จริงแล้วนั้นตำรวจจะเชิญตัวเมียของนายอาผะมาสอบปากคำ
แต่รอจนเกือบชั่วโมงยังไม่พบตัวนะครับ

จึงต้องเชิญตัวนายจักรมาก่อนในวันนี้
ซึ่งก่อนหน้านี้มีการพูดคุยสักถามปากเปล่าไปแล้ว
แต่ครั้งนี้จะเป็นการสอบปากคำที่จะนำไปประกอบสำนวนของคดีด้วยเป็นครั้งแรก
เป็นที่น่าสังเกตครับว่าการสอบปากคำในวันนี้ส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่เป็นคนใกล้ชิด
คนใกล้ตัวครอบครัวของน้องจีน่า
ไม่ว่าจะเป็นพี่ชายน้าสาวตาและยายของน้องที่ถูกตำรวจเชิญตัวมา
ซึ่งไม่แน่ชัดว่าประเด็นในการสอบปากคำในวันนี้จะเกี่ยวหรือมุ่งเน้นไปที่ปัญหาครอบครัวที่จะเชื่อมโยงไปถึงคำซัดทอดของนายอาผะด้วยหรือไม่
ตลอดทั้งวันของวันนี้สื่อมวลชนต่างเฝ้ารอการทำแผนประกอบคำรับสารภาพของนายอาผะนะครับ
หลังจากที่มีกระแสข่าวว่าตำรวจจะเอาตัวไปทำแผน
แต่สุดท้ายวันนี้ไม่มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพแต่อย่างใด
เพราะตำรวจยังไม่สามารถขอสารออกหมายจับได้เพราะหลักฐานยังไม่ครบถ้วน
เหตุผลที่ตำรวจยังไม่สามารถขออำนาจศาลออกหมายจับนายอาผะได้
จากพยานหลักฐานที่เชื่อมโยงถึงตัวของนายอาผะนั้นยังไม่ครบถ้วนคุณผู้ชมครับ
เพราะจากพยานหลักฐานที่ตำรวจมีตอนนี้ยังไม่สามารถชี้ชัดหรือยืนยันว่านายอาผะเป็นคนกระทำผิดได้
ถึงแม้เจ้าตัวจะยอมรับสารภาพแต่จากการสอบปากคำคำให้การนั้นยังวกวนคล้ายกับคนไม่มีสติดี
อีกทั้งพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ยังไม่มีหลักฐานใดเลยที่จะเชื่อมโยงไปถึงตัวของนายอาผะ
ทำให้ตำรวจนั้นต้องเร่งสอบปากคำและหาพยานหลักฐานอย่างละเอียดให้ครบถ้วนและรัดกลุ่มที่สุด
เพื่อที่จะขออำนาจศาลออกหมายจับให้ได้ภายในวันนี้ครับ
คุณนัทพงศ์คุณวราพรครับทั้งหมดนั้นยังคงสอบปากคำอยู่ที่ชั้นสามห้องด้านหลังของผมณขณะนี้ที่สพแม่แตงนะครับ
แต่จนถึงขณะนี้นับเวลาได้ประมาณหกชั่วโมงแล้วนะครับการสอบปากคำนั้นยังไม่เสร็จสิ้น
โดยวันนี้ทางตำรวจนั้นไม่มีตำรวจนายใดออกมาให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนเลยครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสภ.แม่แตงครับ

คุณผู้ชมครับส่วนการสอบปากคำญาติสามคนที่เจอน้องจีน่า
คือมันไม่มีอะไรบ่งชี้นะฮะที่จะบอกว่าร่วมก่อเหตุกับนายอาผะ
แต่อย่างไรก็ตามทั้งหมดถูกเก็บ ดี เอ็น เอ เอาไปตรวจสอบด้วยนะครับ
ส่วนน้องจีน่าเนี่ยวันนี้เนี่ยนะคะก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
มีพ่อแม่คอยเฝ้าอยู่แล้วก็มีรายงานออกมาบอกว่าน้องสดใสนะคะ
สดใสมาก นี่เป็นทีมข่าวได้รับภาพนี้มาจากคนในหมู่บ้าน
ซึ่งใกล้ชิดกับครอบครัวของน้องแล้วก็วีดีโอคอลคุยกับน้องเมื่อเช้านี้ค่ะ
แล้วบอกเราบอกว่าน้องทานอาหารได้กินขนมได้สดใสร่าเริง
ไม่มีไข้แล้วแต่ว่ายังต้องให้น้ำเกลืออยู่นะคะ
ส่วนคลิปนี้เนี่ยแม่ของน้องจีน่าโพสต์ลงในติ๊กต๊อก
ก็จะเห็นสีหน้าที่สดใสยิ้มแย้มกำลังกินขนมนะคะ
แม่โพสต์บอกว่าตอนนี้น้องจีน่าโอเคแล้ว
น้องจำพ่อแม่ได้คุยกับพ่อแม่แล้ว
ขอบคุณพระเจ้าที่ไม่ทอดทิ้งลูก
ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงน้องและถามเข้ามาค่ะ
นี่ก็เป็น ภาพที่แม่เขาโพสต์ลงติ๊กต๊อกนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือค่ะ
แม่ก็ดูสดใสขึ้นด้วยนะคะ